ฝนตกหนักเมื่อวานนี้แหละค่ะเกิดเป็นคลิปไวรัลคลิปหนึ่งที่อยู่ในโลกโซเชียลค่ะ
ผู้หญิงคนหนึ่งเขาถ่ายเอาไว้เป็นสถานีรถไฟฟ้านะคะ
บอกว่าน้ำท่วมที่พื้นไม่เท่าไหร่แต่น้ำท่วมบนฟ้านี่สิ
จะทำยังไงติดตามชมกรุงเทพชีวิตดีที่ลงตัวจากคลิปนี้ได้เลย
คลองลอยฟ้า คลองลอยฟ้าคือ เออท่วมบนฟ้าก็ได้เหรอ นักศึกษาสินะ
เขาบอกว่านี่แหละค่ะคนกรุงก็ต้องใช้ชีวิตเป็นไอ้แมงมุมกันต่อไป
ตอนนี้ไม่รู้ว่าบัตรแมงมุมถึงไหนแล้วแต่ตอนนี้เราเป็นแมงมุมเรียบร้อยแล้วนะคะ
ไต่ตามขอบแบบนี้เพื่อจะเดินลงจากสถานีให้ได้
เพราะว่าน้ำจากฝนที่ตกเนี่ยไม่รู้สาดอีท่าไหนเหมือนกันนะคะ
ซึ่งหลายคนที่เข้ามาคอมเมนต์เนี่ยเขาก็บอกเลยนะคะว่า
และอีกคนนึงเขาแสดงความคิดเห็นไว้น่าสนใจ
เปียกไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่กลัวไฟรั่วแล้วไฟจะดูดตายซะมากกว่า
เพราะว่าพอมันท่วมข้างบนแบบนี้เนี่ยนะคะเขาบอกว่าเราไม่รู้เลยว่ามันมีไฟตรงจุดไหนรั่วบ้าง
ไม่ใช่จับโลหะไต่เป็นไอ้แมงมุมอยู่ดีหงายหลังตึงขึ้นมาทำยังไงอะ
ฝากกันนิดนึงนะคะก็ลองตรวจสอบกันดูหน่อยว่ามันเกิดจากอะไร
นี่แหละครับชีวิตดีที่ลงตัวในกรุงเทพ
ลงตัวตรงไหนคะ ไปลงอยู่ตรงไหนเอ่ย นั่นสิครับ